คุณผู้ชมคะมาต่อที่เอมมี่มรกฏกันบ้าง
คือบอกเลยว่าแต่งงานก็แล้วมีลูกก็แล้ว
แต่ว่าความสวีทหวานกับคุณสามีเจมส์เนี่ยไม่ลดน้อยถอยลงไปเลยนะคะคุณผู้ชม
ล่าสุดค่ะทำเอาชาวเน็ตฮือฮาสุดกับภาพจูจุ๊บกะจูจุ๊บกันเนี่ยเนี่ย
เห็นแล้วหวาดเสียวเหมือนกันนะคุณดูท่าทางเขาสิ
บรรยากาศเนี่ยก็โรแมนติกที่บอกว่าฮือฮาเนี่ยก็เพราะว่าท่าโพสต์ของคุณแม่เอมมี่เนี่ย
แซ่บยิ่งกว่าพริกยกสวนซะอีกนะคะ
ทำเอาหลายคนเข้ามาแซวว่าหวานขนาดนี้ต้องมีน้องให้น้องสายน้ำแล้วล่ะค่ะ

คือขอบอกเลยนะคะว่าไม่ต้องลุ้นแล้วค่ะ
ไม่ได้ท้องค่ะแล้วก็ไม่มีแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
เธอคิดว่าฉันกล่อมไม่สำเร็จเหรอ อยู่ในกำมือ
ขอโทษนะคะพี่หนุ่มพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
ยังไม่ได้ปิดทางการแพทย์แบบนั้น แต่ก็ปิดปิดในความตกลงกันไว้ก่อน
เออเขามีการทำสัญญงสัญญาใจกันนะนะ
ส่วนสาวโสดคนนี้ค่ะจ๋าณฐาวีรนุษย์ที่บอกว่าโสดเนี่ย

แม้จะมีหนุ่มไฮโซตุ๊คอยดูแลหัวใจอยู่ก็ตามนะคะ
กำลังศึกษาดูใจกันอยู่ซึ่งฝ่ายชายก็ดี
เสมอต้นเสมอปลายดีส่วนรูปคู่ที่ยังไม่ลงเนี่ย

ไม่แน่นะลงรูปปุ๊บอาจประกาศแต่งเลยก็ได้นะคะ
เราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกอะไรที่แบบจะยังไม่ลง

ไม่ได้กักแล้วนะคะ ค่ะก็ happy ดีค่ะ เออ ก็ happy ดีไม่ได้กักนะ เข้าใจคุณจ๋านะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้กระแสโจมตีเธอหนักมากเพราะว่าเกือบจะมีการเปิดตรงเปิดตัวกับไฮโซตุแต่โดน เบรก เพราะว่าไฮโซตุเนี่ยเขายังไม่ได้เคลียร์กับคนรัก ค่ะอืม
แต่ตอนนี้เคลียร์จบแล้วแน่
ก็เป็นกำลังใจให้ความรักครั้งนี้ด้วยละกันนะคะ